ส่งของสุดหัวร้อนรุมลูกค้าชำระแค้นฮะ
คุณผู้ชมเคยมีเรื่องกระทบกระทั่งกับพนักงานส่งของอย่างไรบ้าง
น้ำแข็งมีจะแชร์ไหม
พนักงานส่งของเหรอส่วนใหญ่แบบมาแล้วอาจจะแบบบางทีโยนของ
จังหวะที่จริงเราอยู่บ้านนะแต่โยนของจังหวะที่เรามาเห็นพอดี พี่เห็นพอดี
ทำไมพี่ไม่กดพี่ไม่กดออดเรียกอะคะหรือทำไมพี่ไม่วางไว้ดีๆอาจจะมีแค่นั้น
วางไหมวะ คือโทรมา
โทรมาให้ให้มันสัญญาณมันไปขึ้นฟ้องว่า ยิง
โทรแล้วนะอะไรแค่นี้เฉยบางที
แต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะแชร์เข้ามานะ

ต้นเรื่องเขาบอกว่า
คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยออกมารับของช้า อืม อืม
ออกมารับของช้าพนักงานส่งของก็เลยกดกริ่ง
ปั๊บก็มีปัญหากันแต่คุณผู้ชมภาพที่กำลังจะได้เห็นเนี่ย
นะไม่ไม่ได้ผิดข่าวนะเป็นภาพที่เกิดจากส่งของแบบที่ผมว่าเนี่ย
มีปัญหาแค่นี้ดูภาพครับ

พี่เชื่อพี่บอกให้หยุด
เฮ้ยหยุด

ระวังข้างหลังเขาไปข้างหลังแล้ว

เหตุการณ์มันปลายบานอะ เออบาน ปลาย บานปลาย

ตีกันตีกันแต่ชาติปางไหน
กว่าสิบคนนะแต่คุณผู้ชมฟังข่าว

คือเปิดศึกทะเลาะวิวาสกับนายนาริส

ต่อยกันนัวเลยใช้ไม้ไล่ตีกัน
ท่ามกลางเสียงร้องห้ามของคนถ่าย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสองของสิบสองมิถุนายนนะครับ
ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวบางพลีสมุทรปราการ
นายนาริสนะครับ
รุดกิจยานนท์อายุสามสิบเอ็ดปี
ลูกค้าที่ปรากฏในคลิปนะเสื้อเขียวอะ

น้องนักข่าวมาดูพี่ก่อนมาดูก่อน

เป็นพนักงานส่งพัสดุเอกชนบริษัทแห่งหนึ่ง

แล้วกดกิ่งย้ำอยู่นั่นน่ะ
พอเดินออกมาก็บอกนะครับกับคู่กรณีว่า

ไม่ควรกดกิ่งแบบนี้อืม
จากนั้นก็เกิดปากเสียงทะเลาะวิวาทกัน
คู่กรณีไปตามพวกมากว่าสิบคน

น้องกดอะไรขนาดนี้ นี่ครับ ค่ะ โอ้ โห โอ้โ ห จากนั้นนะครับพนักงานส่งของไปพาพวกมาจำนวนขนาดนี้
ปิดประตูเนี่ยรอ พอก็บอกเอ้ยอย่างนี้เข้าไม่ได้หรอก เออปิดก็ปิดไปคุณจอดรถวิ่งเข้าไป ไม่ให้ค่ะเออเออมา โอ้โห
คือมันมีแค่ไม้กั้นขวางไว้ ใช่

เนี่ยฮะ
มาฟังฝั่งพนักงานส่งของเขาบ้าง
นะครับที่ผมบอกว่าทำใจกลางก่อน
เขาไปส่งของให้บ้านหลังเกิดเหตุสามครั้ง
กระทั่งวันเกิดเหตุแม่เจ้าของบ้าน
นะฮะ ก็ไม่ยอมรับสายครับ
ก็ไม่ยอมรับสายพอไปถึงหน้าบ้านก็กดกิ่งสลับกับการ
โทรเข้าไปสี่ครั้งก็ไม่มีใครรับสายอีก
จากนั้นแม่เจ้าของบ้านเดินออกมาต่อว่าบอก

พอชี้แจงเหตุผลว่าก็ผมยืนรอหน้าบ้านจนผมร้อนแล้วเนี่ย

ลูกชายของเจ้าของบ้านไม่พอใจฮะ
ไม่พอใจครับเดินออกมาด่านะครับ
ผมก็เลยพาเพื่อนและหัวหน้างานมาเนี่ย

จะมาช่วยชี้แจงกลับถูกต่อว่าซ้ำคราวนี้
อย่างดอมว่าเลยบานปลายครับ

ผมโทรหาพี่พี่ก็ไม่รับสายผม
กดกิ่งมาต้องหลายรอบพี่ก็ไม่ออกมา
แม่เขาตัวที่แก่

ทั้งที่ก็หัวหน้างานผมสั่งคุยดีแล้ว
พอไปตบหน้าเพื่อนผมเสร็จปุ๊บมันก็เลยประทู้กันเลยครับ

จากนี้หากผลสอบสวนจากตำรวจระบุว่าพนักงานทำผิด
จะลงโทษทางวินัยขั้นสูงสุดนะครับ
หลังจากนี้จะเพิ่มมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุดังกล่าวอีก
ในส่วนของคดีนะครับตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหา
ทั้งสองฝ่ายร่วมกันชุนละมุนต่อสู้ทำร้ายร่างกายกัน
ทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่
กายหรือจิตใจของผู้อื่นก็ดำเนินคดีกันต่อไป

คือมันต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย
คือน้องรายเดอร์น้องรายเดอร์ก็ต้องก็ต้องแบบว่างานนี้นะมันต้องอดทน
แล้วก็มันต้องมันต้องรอบ้างแต่โอเคล่ะงานน้องลี่
ผมว่าคนทั่วประเทศก็เข้าใจ แต่คนในบ้านเนี่ย ค่ะ
ถ้าอยู่บ้านก็ยังไงก็ต้องเข้าใจเขาด้วย นะครับเออ
เขาก็มีงานที่ต้องไปทำต่อถ้าพอจะละมือได้นะครับ

ทำยังไงให้ออกไปรับของได้ได้เร็วสักนิดนึงก็

อันนี้นี่คือน่าจะเป็นของที่ต้องเซ็นใช่ไหม
เพราะว่า บางที บางเจ้าเขาจะแบบ เอามาวางไว้ใช่ไหม เออ นั่นสิ ใช่
คือรู้ว่าแบบเจ้าของบ้าน อยู่เจ้าของบ้าน อ้าว ไม่รู้เก็บปลาย ทางเปล่า

แต่เมื่อกี้ตอนที่เขาชี้แจงเขาก็ไม่ได้บอกนะว่า
หัวหน้างานผมที่มาคุยดีจะเอาอาวุธเอาไม้มาทำไมนะ
นี่แหละผมว่าภาพบางภาพคุณผู้ชมดูออก
พฤติกรรมบางพฤติกรรมคุณผู้ชมดูออก
เพียงแต่ถ้าเราแบบว่าเข้าใจเขาสักนิด
แล้วเขาเข้าใจเราทั้งนิด

คือเห็นว่าต้นสังกัดบอกจะดำเนินการขั้นสูงสุดใช่ไหม
ก็อย่าไปเหมารวมแล้วก็ไปทัวร์ลงกับบริษัทเขานะ